กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ทุกท่านนะครับ
จะขออนุญาตชี้แจงในประเด็นที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ
ที่ท่านได้ กรุณา ได้พูดคุยในสภาแห่งนี้นะครับ
ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณ พรรคประชาธิปัตย์นะครับที่ ได้ให้เวลาในส่วนที่จะให้ผมได้ ชี้แจง
ตอบประเด็นต่างๆนะครับ ที่ เพิ่มเติมจากที่ท่านรัฐมนตรีประพัฒน์โพธสุธนนะครับ
ท่านได้ชี้แจงไปเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งการชี้แจงก็จะเป็นการชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับ
ที่นำเสนอที่เป็นความจริงจริงนะครับ เพราะว่าในหลายๆประเด็นนะครับ
ที่ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านได้อภิปรายเนี่ย ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะฮะ
ถ้าปล่อยให้ มีความสับสนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่รับรู้ท่านประธานนะครับ
สมาชิกผู้ทรงเกียรติหรือแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนทางบ้านเนี่ย
ได้รับทราบข้อมูลที่ไม่ใช่ความจริงก็จะเกิดความสับสนได้นะครับ
เพราะฉะนั้นผมก็จะถือโอกาสนี้เนี่ยขอชี้แจงแล้วก็อธิบายนะครับ
และในขณะเดียวกันนะครับต้องขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ
ในส่วนข้อเสนอแนะนะฮะผมเรียนนะครับว่า
ผมจะรับข้อเสนอแนะของท่านนะครับ นำมาปฏิบัติด้วยความขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ
สิ่งไหนที่ปฏิบัติได้นะครับแล้วก็จะก่อให้เกิดประโยชน์
กับพี่น้องประชาชนหรือพี่น้องเกษตรกร ด้วยความยินดีเลยครับนะ
ได้ นำไปดำเนินการนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายนะครับ
ก่อนอื่นผมอยากจะขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า
คนเราทุกคนนะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตนะฮะ
สิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆแล้วท่านนำมาพูดนะครับ
นำมาวิจารณ์ หรือนำมาทางอย่างต่างๆอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ
ผมเชื่อว่าท่านเห็นปัญหาหมดแล้วครับ

เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะฮะ
แต่ว่าในความเป็นจริงนะครับ
ท่านทราบหรือไม่ครับว่าในสถานการณ์ต่าง
ที่จะต้องเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย
คนที่ทำงานข้าราชการที่ทำงานผู้ที่รับผิดชอบ

กว่าจะผ่านอุปสรรคแต่ละขั้นแต่ละขั้น
แต่ละช่วงแต่ละช่วงขึ้นมาได้ นะครับ
วันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่มีใครเพิกเฉยหรอกครับ
ไม่มีใครอยากจะให้เกิดหรอกครับ
คนทำงานทุกคนนะครับผมเชื่อมั่นว่าเราทุ่มเทการทำงาน
ไม่มีใครอยากจะให้มีปัญหากับพี่น้องเกษตรกร
ไม่มีใครอยากจะก่อให้เกิดปัญหา กับผู้บริโภค
ในกรณีเรื่องของ สุกร
ผมเชื่อมั่นเลยครับว่ามันไม่มีใครที่คิดอย่างนั้น
และผมก็เชื่อมั่นนะครับว่า ถ้าความคิดอย่างนั้นเกิดในคนใด
ก็แล้วแต่นะครับผมขออนุญาตท่านประธานนะครับ
จะใช้คำพูดว่าคนคนนั้นเลวมากครับ
ผมเข้าใจว่าท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน
มีความห่วงใยพี่น้องเกษตรกร
ห่วงใยพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับทั้งหมดแหละครับ

ผมก็อยากกลับเรียนท่านประธานผ่านไปท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับว่า

เคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากเรียนว่าความรู้สึกเราไม่แตกต่างกันหรอกครับ
ผมก็มีความห่วงใยในพี่น้องเกษตรกร
ผมก็มีความห่วงใยในผู้บริโภคซึ่งเป็นประชาชนคนไทย
ไม่อยากให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกระทบ หรือเดือดร้อนอย่างเด็ดขาดนะ
เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมจะพูดจากนี้นะครับ
จะเป็นการชี้แจงเพิ่มเติมในประเด็น ที่ท่านรัฐมนตรีประพัฒน์ท่านได้พูดนะครับ
ระบาดไปทั่วโลก เริ่มระบาดในจีน
ปลายปีหกหนึ่ง ใช้เวลาเพียงหกเดือนนะครับ
เดือนแค่นั้นนะครับประเทศจีนใหญ่โตมโหฬารทำลายหมูไปสามร้อยถึงห้าร้อยล้านตัว
เกิดที่เวียดนามครับ ใช้เวลาแค่สามเดือนนะครับ
ทำลายหมูไป ประมาณสิบล้านตัวเศษ และก็ลามมาเรื่อยๆนะครับ
ประเทศข้างเคียงประเทศไทยทั้งหมด
มันเป็นการระบาดที่รวดเร็ว มีการระบาดช่องทางระบาดได้หลายช่องทาง
ซึ่ง ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่า
เชื้อมีความคงทนอย่างไรระบาดได้อย่างไรบ้าง นะครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่ามันไม่ได้ง่ายในการที่จะป้องกัน
แต่วันนี้ครับจากวันนั้นถึงวันนี้เราใช้เวลา ป้องกันไม่ให้มีเชื้อ
และการตรวจเจอเชื้อนะครับผมเรียนนะครับว่า
ถึงจะประกาศว่าเรามีเชื้อนี้ในประเทศไทย
ยังไม่มีวัคซีนครับ ประเทศที่มีความทันสมัยกว่าเรา
เยอะแยะหมดครับทำการทดลองแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ

ในความเป็นจริงยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลอง
แม้กระทั่งในประเทศไทยนะครับ

วัคซีนในประเทศไทยจะมีการทดลองขั้นสุดท้ายเนี่ย
ประมาณกลางเดือนพฤษภาคม
แล้วก็จะบอกให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าเราประสบความสำเร็จแค่ไหน
เราทำมาตลอดครับเราจับมือกับสถาบันอุดมศึกษา
เพื่อที่จะพัฒนาวัคซีนของเราด้วยตัวของเราเองนะ
เพราะฉะนั้น ภายในเดือนพฤษภาเราก็จะทราบว่าวัคซีนของเรา
ประสบความสำเร็จในการทดลองขั้นสุดท้ายหรือไม่นะครับ
ซึ่งก็เป็นความหวังของทุกคนนะฮะ เราได้รับข่าว รับทราบ
หกหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับท่านผมอยากเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับว่า
เราสามารถป้องกันโรคได้ถึงสามปี เราได้รับการยกย่อง ว่า
มันคงไม่ได้มาง่ายหรอกครับ มันคงไม่สามารถที่จะไปบังคับใคร
ที่จะมาบอกว่าเรามีการป้องกันที่ดีเยี่ยมได้นอกจากเขายอมรับด้วยตัวเอง
เพราะแต่ละท่านเป็นนักวิชาการที่มีความรู้ทั้งสิ้น
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกประเด็นแรกว่า ไม่มีการปกปิดทั้งสิ้น
มันจะปกปิดได้ยังไงครับ รัฐบาลซึ่งก่อนผมจะเข้ามาตรงนี้
ท่านนายกรัฐมนตรี ก็ได้ดำเนินการในส่วนของเรื่องนี้
มันไม่มีใครปิดบังกันได้หรอกครับ ทุกฝ่ายทราบ
ท่านก็บอกแล้วว่าเกษตรกรก็ทราบว่ามันจะมีการระบาด
มาตรการต่างๆนะครับ ถึงได้เกิดขึ้น
และผมยืนยันอีกครั้งนะครับว่า ไม่มีการปกปิดแน่นอน
มันไม่เป็นประโยชน์กับใครทั้งสิ้น นะฮะ การดำเนินการในรอบสามปี
ที่ผ่านมาของเรานะครับ ผมเรียนว่า เราได้มีการดำเนิน
มาตรการต่างมาทุกอย่างรวมถึงมาตรการชดเชยค่าเสียหาย
ให้กับเกษตรกรรายเล็กและรายย่อย
เหตุที่เราจะเป็นต้องชดเชยให้กับเกษตรกรเฉพาะรายเล็กรายย่อย
เพราะว่า เขาไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีเท่ากับฟาร์มขนาดกลางหรือขนาดใหญ่
เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องเข้าไปดูแล
ซึ่งผมขอถือโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณสมาคมผู้เลี้ยงสุกร
ขอบคุณผู้ประกอบการเลี้ยงสุกรขอบคุณผู้ประกอบการเกี่ยวกับวงจรของสุกรทั้งหมดนะครับ
ก่อนที่รัฐบาลจะจัดสรรเงินงบประมาณไปให้ในการชดเชย
แต่ละท่านเหล่านั้นเอกชน ควักเงินตัวเองเป็นร้อยล้านบาท
เพื่อที่จะมาดำเนินการตัดวงจรตรงนี้ครับ
ให้กับเกษตรกรรายย่อย จนกระทั่ง เรามีการตั้งคณะกรรมการแห่งชาติ
และมีการประชุมก็มีการพูดคุยว่าเอกชนอย่างเดียวคงรับภาระไม่ไหว
และการที่เราจ่ายค่าชดเชยตรงนี้นะครับผมเรียนว่า
มันเป็นหนึ่งในมาตรการของการป้องกัน
เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดโรคขึ้น
เพราะฉะนั้นนะครับกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
จะถูกทำลายทั้งหมดและได้รับการชดเชยสองในสาม
ซึ่งก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาของเงิน
เริ่มจากภาคเอกชนรวมกัน และก็ภาครัฐเข้าไปช่วย
เราดำเนินการชดเชยตรงนี้ไปทั้งหมดครับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน
เงินถึงมือเกษตรกรครับและผมก็กำชับอยู่แล้ว
กำชับข้าราชการทุกคนว่าต้องให้ถึงมือเกษตรกรโดยเร็วที่สุด
เพราะว่าเขาเดือดร้อนจริง
พร้อมๆกับมาตรการที่เราดำเนินการในการที่จะฟื้นฟู
พี่น้องเกษตรกรรายเล็กรายย่อย ให้กลับมาเลี้ยงสุกรได้เหมือนดังเดิม
เรามีการประชุมในวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็จะสรุปหามาตรการในการที่จะใช้ในการฟื้นฟูเกษตรกรรายย่อย
ให้เหมาะสมกับประเทศไทยเรา นะครับ
คณะกรรมการทางวิชาการอาจารย์คณาจารย์มหาลัยต่างๆดำเนินการทุกอย่าง
เพื่อที่จะออกเป็นมาตรการและก็ให้รัฐบาลเข้ามาดูว่า
เราจะไปช่วยได้อย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยง
ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของพื้นที่เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเงินทุนต่างนะครับ
ไม่ได้ปล่อยปละละเลยเลยครับ และเหตุการณ์ดำเนินการมา
ซึ่งท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านได้กรุณานำรูปผม
ซึ่งกำลังยิ้มอยู่ก็ผมก็ว่าดูดีพอสมควรนะครับ
แต่อยากจะกราบเรียนนี้นะครับว่า
วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
วันที่ สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งประเทศไทย
และก็ผู้เลี้ยงสุกรรายย่อย รายกลางรายใหญ่
ทั้งหมดได้จัดงานขึ้น
โดยผมเป็นแขกรับเชิญในงานครับ
ไม่ได้มีการใช้งบประมาณของราชการแม้แต่บาทเดียวครับ
เป็นการจัดงานโดยวัตถุประสงค์
ผมมีการ์ดเชิญมา เพื่อที่จะขอบคุณ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมปศุสัตว์ว่า
ไม่ได้เชิญผมคนเดียว ไม่ได้เชิญอธิบดี
แต่เชิญข้าราชการที่เป็นฝ่ายปฏิบัติการ
ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าด่านต่างๆ เชิญมารับโล่รางวัล

เพราะว่าท่านพูดเสมือนกับว่าผมเป็นคนจัดงาน

วันนี้คณะผู้จัดการยังอยู่ครบถ้วนครับ
ท่านไปถามเขาได้ดูถามดูได้เลยว่า
สิ่งที่ผมพูดเป็นความจริงหรือไม่
เขาเชิญไปในส่วนของการที่จะไปแสดงความขอบคุณ
ผมไม่กล้าไปยืนหน้าเศร้าหรือร้องไห้บนเวทีหรอกครับ
ผมก็ต้องยิ้มเพื่อแสดงความยินดีกับเขาด้วย
และยิ้มเป็นกำลังใจให้กับเขาด้วย
ในการที่จะจับมือกัน ฟันฝ่าอุปสรรค
ซึ่ง เหตุที่เขาจัดเพราะว่าผมมีโอกาสได้พูดคุย

เขาคาดว่าถ้าเราไม่มีมาตรการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
นี่ไงครับคือสิ่งที่เขาจัดงานเพื่อขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานทั้งหมดนะครับ
ซึ่งทั้งหมดไม่มีการปิดบัง

เป็นที่รับรู้ของสังคมทั้งหมด
และวันนี้ผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่สามารถตรวจสอบได้ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นนี่คือข้อเท็จจริงที่ผมอยากจะกลับเรียน ท่านประธานนะครับ
กลับเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติและก็ท่าน ผู้ประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับว่า
ข้อเท็จจริงมันต่างกันโดยสิ้นเชิง
ถ้าผมเป็นคนจัดงานวันนั้นนะครับ ทำเพื่อกลบเกลื่อน
ผมไม่กล้าไปว่าคนอื่นหรอกครับผมเนี่ยเลวจริง

มันไม่ใช่สิ่งที่ท่านพูดสิ่งที่ท่านเอามาขึ้นชาร์ตเลย
เพราะฉะนั้นผมขอความกรุณาก็แค่ชี้แจงข้อเท็จจริงความจริงว่าณ
วันนั้นมันเป็นยังไง และมันก็เป็นผลสะท้อนว่า
ไม่ได้ผลเขาคงจะไม่ยอมเสียเงินส่วนตัว
ในการที่จะนำมา จัดงานเพื่อแสดงความขอบคุณแสดงน้ำใจหรอกครับ
และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมจะกราบเรียน
ในเรื่องของการส่ง สุกรออกไปต่างประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นสุกรเนื้อเป็น
รือว่าชิ้นส่วนสุกรทั้งหลาย ผมกราบเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ผ่านท่านประธานไปนะครับว่า ไม่มีการเอื้อให้กับนายทุนรายใหญ่ทั้ง
สิ้น เอกสารสามารถตรวจสอบได้ นะครับสามารถตรวจสอบได้เลยครับว่ามีบริษัทไหนบ้าง ที่ส่งหมูสุกรเป็นไปที่ส่งชิ้นส่วน ของสุกรไป มันเป็นเอกสารราชการไม่มีใครโกหกได้ครับ ในบริษัทที่ส่งไปนะครับสุกรเป็นไม่มีบริษัทยักษ์ใหญ่เลยครับ
มีแต่บริษัทโบรกเกอร์บ้างบริษัทตัวแทนตัวแทนผู้เลี้ยงบ้าง
อาจจะมีบ้างเล็กน้อยในส่วนของชิ้นส่วน
ซากของสุกรที่มีบริษัทเพราะว่าเขาก็ประกอบอาชีพ
ถ้าเขาทำโดยสุจริต ไม่ผิดกฎหมาย เขาก็มีสิทธิ์ทำครับ
เขาก็มีสิทธิ์เท่าๆกับคนอื่นแต่ไม่มีการเอื้อประโยชน์
ให้กับใครทั้งนั้นโดยเด็ดขาด
กรณีที่ท่านบอก ในการเคลื่อนย้ายสัตว์
มีเจ้าหน้าที่มีข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้อง
เข้าไปเรียกรับผลประโยชน์ใบละพันพันห้าสามพันอะไรก็แล้วแต่
ผมเรียนท่านนี้ครับว่าขอบคุณท่านมากเลยครับ
ผมขอให้ท่านให้ข้อมูลผมมาเลยครับ
ผมจะดำเนินการอย่างเด็ดขาด ไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้นนะครับ
ให้ท่านมาจับมือกันมาช่วยกันแก้ไขปัญหา
ผมพร้อมนะครับพร้อมที่จะรับฟัง
ข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นอะไรที่เป็นประโยชน์

ผมพร้อมที่จะร่วมมือกับทุกฝ่ายนะ
ไม่ได้เล่นการเมืองเพื่อกอบโกย หาผลประโยชน์
วันนี้สมาคมหมูผู้เลี้ยงสุกรวันนี้โบรกเกอร์
วันนี้ผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับ
ผมฝากท่านนะฮะช่วยกันนิดนะครับ
ท่านไปช่วยสอบถาม ภาคเอกชนและบุคลากรเหล่านั้น
นิดเถอะครับว่าใครที่ไปรับเงินท่านมา
แล้วท่านคอยดูผมเลยครับว่าผมจะไว้หน้าใครบ้าง
ท่านช่วยผมนะครับผมขอความกรุณาเลยนะครับ
แล้วท่านมาคุยกับผมได้ ผมพร้อมจะคุยกับท่านทุกเมื่อ
ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกร
มันเป็นประโยชน์กับผู้บริโภค ผมไม่ปฏิเสธครับนะ
ยินดีแล้วก็จะทำอย่างเต็มที่ให้กับท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นผมเรียนยืนยันนะครับว่า
สิ่งต่างเหล่านี้ที่เกิดขึ้น ไม่ได้มีการปกปิด
เรามีการออกประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมปศุสัตว์เป็นร้อยฉบับ
ตั้งแต่ปีปลายปีหกหนึ่งมา
มาตรการในการควบคุมการเคลื่อนย้ายการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
ออกเดือนหนึ่งบางครั้งสองสาม สองสามประกาศออกมา
ถ้าไม่มีมาตรการต่างเหล่านี้
ก็คงจะเป็นไปตามการคาดคะเนว่าไม่เกินกลางปีหกสาม
ประเทศไทยก็เรียบร้อย

วันนี้ประเทศจีนเพิ่งจะฟื้นมาได้ห้าหกสิบ
นี่คือสิ่งที่รัฐบาลได้ทำและก็ห่วงใยพี่น้องประชาชน
ผมได้เรียนท่านนายกรัฐมนตรีตลอดเวลาครับ
ท่านก็กำชับอย่างเดียวว่าแก้ปัญหา

เหมือนกับกรณีราคาหมูที่ขึ้นมา

มันมีสตอรี่มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาว่า
หมูหายไปจากท้องตลาดเนี่ย
ถ้าคนไปดูตัวเลขครับท่านอาจจะเห็นว่ามันใช่
ก็เพราะว่าท่านเอาตัวเลขเดือนมกราคมไปเปรียบกับปีหกสี่ทั้งปีไงครับ

หมูที่มันจะมีการผลิตมีการดูแลมีการอะไรต่างๆเนี่ย

วันนี้ผมสั่งเช็คตัวเลขด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทยต้องขอบคุณนะครับทางฝ่ายปกครอง

หลายๆคน แม้กระทั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่อยู่ณที่นี้ที่เลี้ยงหมู
ท่านก็บอกว่าท่านรู้ว่ามีปัญหาท่านทยอยขายไปก่อน
แล้วก็รอโอกาสที่ดีแล้วจะกลับมาเลี้ยงอีกครั้ง
ไอ้อย่างนี้มันปนกันไปทั้งหมดแล้วครับมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันเสียหายทั้งหมด
แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นผมไม่ปัดความรับผิดชอบ
ถึงแม้กรมปศุสัตว์เนี่ยผมจะมอบท่านประภัสโทชนกำกับ
ผมก็ลงไปช่วยท่านดูแล แล้วเราก็ทำงานอย่างเป็นทีม
เพราะฉะนั้นถ้าท่านคิดว่าตรงไหนที่เราควรจะปรับปรุง
ตรงไหนที่เราควรที่จะทำเพื่อที่จะทำให้การป้องกัน
แล้วก็ฟื้นฟูอาชีพการเลี้ยงสุกรมาได้ขอให้ท่านบอกเลยครับ
ผมยินดีนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกคนยินดีทั้งหมด
ที่จะทำงานร่วมกับท่านไม่มีปัญหาเลยครับ
เพราะว่าผมก็เป็นนักการเมืองเหมือนท่าน
เข้าใจความรู้สึกของท่านทุกอย่างเหมือนกันนะครับ
เรามีที่มาที่ไปไม่แตกต่างกันมาก
นะฮะเพราะฉะนั้นท่านมีอะไรขอให้ท่านบอกนะครับ
และผมก็จะลงไปช่วยสอดส่องดูแลมากยิ่งขึ้น
สำหรับเรื่องของการกำกับ เรื่องของโลกเรื่องอะไรต่างๆนะ
ที่จะชี้แจงเพิ่มเติมในประเด็น ใครที่ท่านสมาชิกได้พูดเพียงเท่านี้ครับ
ผมขอขอบคุณท่านสมาชิกเป็นอย่างมากเลยครับ ผม เมื่อวานผมฟังท่านอยู่นะครับ
ท่านสมาชิกจากจังหวัดตราดนะฮะขอบคุณท่านมากที่ท่านมีความเป็นห่วงใยเกษตรกรนะครับ
แต่ก็เรียนท่านอย่างนี้ครับว่าผมได้สั่งการตั้งแต่ก่อนที่จะมีการประชุมนี้แล้วครับว่า
ให้กรมวิชาการได้ไปพิจารณาทบทวน ในการแก้ไขที่ปัญหาที่ไม่กระทบกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับ ก็จะมีการทบทวนแล้วก็มติที่ออกมา
ในการที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับจากห้าสิบไร่หรือยี่สิบไร่ต่างๆเนี่ย
ผมรับปากนะครับว่าผมจะไปตามให้นะครับแล้วก็มีการสั่งการไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับผมเรียนยืนยันท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติผ่านท่านประธานไปเลยครับว่า
เรา ห่วงใยพี่น้อง เกษตรกรเหมือนเหมือนกันแหละครับ
และเราจะไม่ทำนาบนหลังคนไม่หาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ บนความทุกข์ของพี่น้องหรอกครับ
และก็ไม่ผลักภาระ ความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายไปให้กับประชาชนผู้บริโภคครับ
ผมเรียนยืนยันเลยครับว่า วันนี้เนี่ยเราทำทุกอย่าง
เพื่อที่จะให้ปัญหาต่างเนี่ยมันคลี่คลายไปโดยเร็วที่สุด
และกระทบกับคนน้อยที่สุดนะครับ
ก็ขอกราบขอบคุณท่านประธานนะครับที่ได้ให้โอกาสผมได้มีโอกาสได้ชี้แจงนะครับ
ขอบคุณพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้สละเวลาของพรรคนะครับมาให้ผมได้มีโอกาสได้ชี้แจงนะครับผม
ก็จะรับข้อเสนอของท่านนะครับสิ่งที่เป็นประโยชน์
ผมได้กำชับราชการนะครับขอเน้นอีกย้ำย้ำอีกครั้งผมได้กำชับราชการให้นำไปใช้นำไปปฏิบัติ
เพราะว่าผมเชื่อว่าท่านก็คิดเหมือนผมนะครับ
อยากเห็นพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวไทย ผ่านวิกฤตต่างๆไปด้วยดีทุกอย่างครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ